ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
อยู่กันกับเราสองสาวนะคะพลอยและเชอรี่ค่ะ

ถึงแม้ว่านักแสดงหนุ่มเหมภูพาดิต
จะได้จากโลกนี้ไปเป็นระยะเวลาเกือบเดือนแล้วนะคะ
แต่ว่าคนที่อยู่เนี่ยก็ยังคงต้องการกำลังใจ
จากความโศกเศร้าเสียใจนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดหนึ่งในเพื่อนซีอย่างนักแสดงหนุ่มแอนดรูกรเซ
ก็เผยว่าแม้ทุกคนจะคิดถึงเห็มแค่ไหน
แต่การส่งกำลังใจให้คนใกล้ชิดในตอนนี้ก็สำคัญมาก
สำหรับเจ้าตัวแล้วห่วงน้องเหนือแฟนสาวของเหมมากที่สุด
ซึ่งช่วงนี้ทุกคนในกลุ่มก็พยายามซัพพอร์ตให้เธอ
กลับมาเข้มแข็งให้เร็วที่สุดค่ะ
สิ่งที่ที่ที่ทุกคนเพื่อนแล้วก็พี่แคร์
ก็คือสภาพจิตใจของคนที่ยังอยู่
คนที่เสียไปแล้วเราก็เสียใจด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกครับชีวิตจะต้องเดินต่อไปข้างหน้า
ผมจะไม่ชวนน้องคุยในเรื่องพวกนี้นะครับ
ก็คือคุยก็คือแบบกดไลค์กันปกติ
คิดถึงนะอะไรอย่างนี้ในส่วนนั้นมากกว่าครับ
ผมเองแค่ได้เห็นรูปรูปที่มันไม่ได้เซ็นเซอร์
เราก็รู้สึกแย่แล้วมันติดตานะครับ
ก็สำหรับตัวน้องเองเนี่ยเห็นเอง
ผมรู้สึกว่าถ้าเขาอยู่กับตัวเอง
แล้วคนอื่นคือเข้ามาก็แบบว่าคือให้กำลังใจเขาเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นเราเราไม่อยากไปจี้เขาอะครับ
ตอนนี้ก็เชื่อว่าหลายคนก็ได้ส่งกำลังใจ
ให้กับน้องเหนือรวมถึงครอบครัวของคุณเหมด้วยนะคะ
ทางด้านน้องเหนือเองเนี่ยเขาก็ทำบุญอยู่ตลอดทุกวัน
แล้วก็มีครอบครัวรวมถึงมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังอยู่นะคะ